นี้จะมีฝนมากวนใจ การเก็บเงินค่าเช่าของดาวหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเพราะฝนช่วงนี้ไปไปมามา
ช่วงนี้ฝนไปฝนไม่มาค่ะ
เพราะว่าร่องฝนไม่อยู่ทางตอนบนของประเทศแล้วขยับขึ้นไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน

ฝนทั่วไทยลดลงแต่ไม่ได้หายไปไหนนะคะ
ช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยงแดดแรง
ไม่มีเมฆฝนเลยเมฆฝนเริ่มก่อตัวช่วงเที่ยงเป็นต้นไปค่ะ

ทางตอนบนของประเทศทั้งหมดเลยภาคเหนือภาคอีสานโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกตรงนี้นะคะ
และหลังจากนั้นฝนจะเริ่มตกลงมาได้น้ำได้เนื้อแต่เฉพาะพื้นที่ตรงนี้เท่านั้นนะคะเนี่ย
ช่วงภาคกลางตอนล่างเชื่อมต่อมาจนถึงภาคใต้ตอนบนค่ะ
จะเป็นการตกช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำเตรียมรับมือด้วยนะ
ทั้งเรื่องของรถติดแล้วก็เรื่องของฝนนะพกร่มก่อนออกจากบ้านด้วยค่ะ
คลื่นอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
การเดินเรือยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องของความร้อนค่ะเช้าก็บอกแล้วไงว่าแดดดีอาจจะร้อนนิดนึงนะคะ
โดยเฉพาะช่วงเที่ยงก่อนฝนตกร้อนอบอ้าวมากนะคะ
แต่พอฝนตกลงมาแล้วอากาศก็เย็นสบายค่ะ